ศิลปินกว่า สี่สิบ ชีวิตเขารวมตัวกันจัดทำคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า
สมทบทุนมูลนิธิรามาธิบดีซึ่งในงานแถลงข่าวก็มีเหล่าศิลปินดารามาร่วมงานกันมากมายเลยทีเดียวค่ะ
อันเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
อย่างเพลงลมหนาวเพื่อน้อมรำลึกถึงพระองค์ในฐานะอัครศิลปินด้านดนตรี
สำหรับบรรดานักร้องชื่อดังทั้งโบสุนิตาฟอร์ดศพชัยแอนดี้เข็มพิมุกและอีกมากมาย
จัดขึ้นเพื่อหารายได้เข้าสมทบทุนมูลนิธิรามาธิบดี
เพื่อสถาบันการแพทย์จักรีนรุบดินและคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี
สาขาบางพลีมหาวิทยาลัยมหิดลซึ่งยังขาดทุนทรัพย์อีกจำนวนมากค่ะ
งานนี้บรรดาตัวแทนนักร้องที่จะขึ้นแสดงคอนเสิร์ตเผยว่า
ปราบปลื้มและเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้นำความสามารถในสายอาชีพนี้
มาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคม
พร้อมเชิญชวนให้บรรดาคนรักเสียงเพลงที่ใจบุญ
มาร่วมในคอนเสิร์ตครั้งนี้ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ

อย่างแรกคือศิลปินเยอะมากนะคะ
แล้วเป็นศิลปินทุกแขนงค่ะ
อาจจะมีอัญเชิญ บทเพลงพระราช ต้อง มีต้อง มีครับอันความฝันอันสูงสุด
ยินดีนะคะที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานบุญในครั้งนี้นะคะ
พอทราบว่ามันเป็นเรื่องของไม่ใช่แค่ว่าเรามารวมกันแล้วร้องเพลงคือ

มันไปเกิดประโยชน์ไปมอบความสุขมอบชีวิตให้คนอื่น
มันก็รู้สึกว่าเออแค่การร้องเพลงของเรามันมันมีค่ามากกว่าแค่ความบันเทิง
เรามาลงมาลงตัวที่มูลนิธิรามาธิบดีนะครับ
ที่สำคัญก็คือเป็นโครงการพระราชดำริ

คอนเสิร์ตวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับ